วันนี้นะฮะเป็นวันแรกที่ใช้กฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ
หลายคนก็กังวลแล้วก็มีการแชร์ข้อมูลกันที่ถูกก็มีที่ไม่ถูกก็เยอะ
ผู้หญิงคนนี้ครับอยู่ที่ระยอง ไปประจันหน้า
ทำไมถ่ายแค่นี้ ไปประจันหน้ากับคนร้ายนะข้างหน้าเนี่ยคนร้ายนะ
แต่ไม่กล้าถ่ายรูปหน้าคนร้ายครับ เพราะว่ากลัวจะโดนคนร้ายฟ้องกลับ อืม
ว่าจะผิดกฎหมายคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลฮะ
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับเธอก็เลยถ่ายมาแบบนี้
นี่เป็นภาพนะฮะที่เจ้าของบ้านเนี่ยถ่ายไว้ตอนคนร้ายเข้ามาขโมยของนะครับ
ที่เราทำลูกศรชี้เอาไว้นั่นคือคนร้ายฮะ
แต่เจ้าของบ้านถ่ายครึ่งตัวไม่กล้าถ่ายเต็มหน้า
บอกคนร้ายสองคนมาจอดรถจักรยานยนต์หน้าบ้านจะมาขโมยของนี่แหละ
ปะหน้ากันจริงจังเลยแต่เธอก็ทำได้แค่เอาโทรศัพท์มาถ่ายเฉพาะขาเอาไว้
กับรถจักรยานยนต์ของคนร้ายเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวคนร้ายเนี่ยจะฟ้องกลับถ้าถ่ายเห็นหน้า
คนร้ายนี่แหละ วันนี้ทีมข่าวลงพื้นที่ไปยังห้องเช่าที่เกิดเหตุ
ที่ซอยทุ่งเจริญ ถนนตากวน หาดทรายทองตะบนมาบตาพุธอำเภอเมืองระยองครับ
ไปพบกับคุณวิภาพรกอแก้วอายุ ยี่สิบสาม ปี เธอเป็นเจ้าของรูปเมื่อกี้นี้ที่ถ่ายครึ่งหนึ่ง
แล้วก็เป็นคนที่เจอกับคนร้ายด้วยเธอเล่าบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้
คนร้ายเนี่ยมาซุ่มอยู่แถวบ้านเช่าของเธอหวังจะขโมยของแหละเพราะว่าอยู่ในซอยลึก
ไกลหูไกลตาคนเหลือเกินคนร้ายบุกเข้ามาแล้วหันกล้องวงจรปิดไปทางอื่นแล้วนะ
จากนั้นก็เดินสำรวจเลือกของที่จะขโมยนะครับจนมาเจอพ่อของเธอที่นอนกลางมุ้งอยู่หน้าห้อง
ก่อนที่เธอจะออกมาปะหน้ากับคนร้ายอย่างที่ผมบอกไปแหละเอาโทรศัพท์ขึ้นมา ถ่ายทะเบียนรถกับขาของคนร้ายเอาไว้ไม่กล้าถ่ายหน้าคนร้ายนะครับเพราะกลัวจะผิดพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลที่บังคับใช้วันนี้
ครับหนึ่งมิถุนายนนี้กลัวคนร้ายจะฟ้องกลับฮะ
ถ่ายรูปตรงป้ายทะเบียนรถของเขาไว้ค่ะ
เพราะว่ากลัวพรบที่จะมาใช้วันที่หนึ่งมิถุนาค่ะ
เราต้องซีฟตัวเองไว้ก่อนเพราะมีอะไรผิดพลาดไปค่ะ
เราก็ไม่กล้าถ่ายถ่ายหน้าลง เน็ตอะค่ะแล้วก็ save save ตัวเองไว้ด้วยอะค่ะ
บอกว่าสักพักก็เริ่มมีเพื่อนบ้านเปิดประตูออกมาดูกันหลายคน
คนร้ายก็ยืนเฝ้ารถจักรยานยนต์นะฮะเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยส่งสัญญาณเรียกเพื่อนให้รีบติดเครื่อง
แล้วก็บิดหนีไปขี่หนีไป
ทางคดีเนี่ยตอนนี้ก็ไม่ได้เอาผิดอะไรกับคนร้ายนะครับ

นายวงศกรพรมวงอายุยี่สิบห้าปีเพื่อนบ้านเล่าบอกว่า
เขาเปิดหน้าต่างออกไปนะครับทำให้คนร้ายทั้งสองคนตกใจครับตอนนั้น
จึงสั่งให้คนร้ายบอกอย่าหนีนะอย่าหนีนะ
มีอะไรมาพูดกันนะครับแต่คนร้ายเนี่ยอาศัยจังหวะเผลอฮะ

ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ต้องการให้มีกฎหมายแบบนี้เลย
ยิ่งถ้าคนร้ายย้อนกลับมาอีกกลัวผู้เสียหายจะทำอะไรไม่ได้
อันนี้คือหน้าคนร้ายใช่ไหมฮะ
อ่านี่แหละครับคือหน้าคนร้ายนะฮะ
ไม่ผิดกฎหมายนะครับคุณผู้ชมฮะ
อย่างอันหนึ่งผมยกตัวอย่างแล้วกัน

กล้องวงจรปิดถ้าติดอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยนะครับ
แล้วต้องมีป้ายบอกด้วยนะว่าตรงนี้มีกล้องวงจรปิด
ถ้าคุณกระทำเพื่อความปลอดภัยของบ้านคุณไม่ผิดนะครับแบบนี้
คุณไม่ใช่ว่าส่องกล้องวงจรปิดไปห้องนอนของบ้านฝั่งตรงข้ามที่ไหนอะ

ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นประโยชน์ต่อสาธารณะ
ใช่นะฮะอันนี้ต้องศึกษาค่อยไปกับมันนะครับ

แต่ว่าที่สำคัญคือการรับฟังข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้อง